ที่ลำปาง นี่ก็เป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นผัก ครับ
แล้วเป็นสิ่งที่กินได้ครับถนนสายกินได้ที่ลำปางบอกว่า
ชื่อผักตุ๊ด โอ้โหหน้านี้นะครับ หน้าแล้งแบบนี้นะครับ
ท่านอยู่เมืองเหนือผักตุ๊ด เป็นภาษาเหนือนะ ครับ
จามจุรีมีหลายสายพันธุ์นะครับนี่ฮะใบอ่อนๆแบบนี้แหละครับ
อำเภอศพปาบ ไปจนถึงตะบนวังพร้าว
อำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางชาวบ้านในพื้นที่จุดนี้ครับ
จอดรถไม่รู้ทำอะไรครับที่ไหนได้ครับ

กำลังแตกใบยอดอ่อนเต็มต้น

หรือมะคึกนะครับและว่ามีชื่อ

อย่างเช่นภาคกลางเรียกว่าต้นพลึก

ซุงลุ้งส่วนกรุงเทพเรียกว่าจามจุรี

แตกเป็นร่องยาวใบเป็นรูปขนนก

กราคมถึงต้นเดือนมีนาคมแบบนี้แหละครับ ชาวบ้านนิยมนำยอดอ่อนมาประกอบอาหารทั้งต้มลวกนึ่งย่าง เป็นผักแก้มจิ้มน้ำพริก หรือว่านำไปแกงอย่างแกงผักตุ๊ดใส่ไข่มดแดงโอ้น่ากินมากๆนะครับค่ะ
แกงส้มนะครับเป็นที่ชื่นชอบของชาวบ้าน
มีคุณค่าทางอาหารสูงและรสชาติออก

ต้องปรุงให้ดีได้รสชาติอร่อยไม่แพ้

ช่วงเวลานี้ยอดกำลังออกพอดีนะครับ
ได้สักถ้วยนะครับไข่มดแดง
ลองอะไรแปลกน่าจะลักษณะคล้ายกับผักหวานอะไรประมาณนี้เนาะ

น่ากินแล้วก็ที่สำคัญที่สุด
สักแพ็คเก็ตไหมสั่งไหม